ท่านผู้ชมครับที่เชียงรายนะครับมีคนไปพบศพผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจมน้ำเสียชีวิต
แต่พอไปตรวจสอบเนี่ยสภาพศพมีบาดแผลที่หน้าอกแล้วก็ลำคอนะฮะ
มีแผลอยู่ สามจุดสาม แห่ง นะคือญาติก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายฮะ
ไม่ใช่การจมน้ำนี่บาดแผลนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางกู้ภัยแสงแก้วโพธิญาณ ไปนำศพขึ้นมานะครับ
นายคำอ้ายจันกาวีอายุสี่สิบเก้าปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อคืนนี้นะครับที่ไปเจอศพนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนายคำอ้ายเดินมาที่สาราเก็บของริมแม่น้ำตรงนี้
แล้วถอดเสื้อนะทั้งเสื้อกล้ามกับเสื้อคลุมเนี่ยวางทิ้งเอาไว้
เดินไปที่ริมบ่อแล้วก็ถอดรองเท้าแล้วเดินลงไปในน้ำ
คือเดินไปเรื่อยเนี่ยจน ห่างจากฝั่งไกลห้าเมตรได้
ก่อนที่เขาจะจมหายไปเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปงมขึ้นมาเนี่ย พอเอามาตรวจสอบเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตอนที่เอาเอามาวางบนฝั่งข้างบนเนี่ยแล้วเอาผ้าสีขาวคลุมร่างเนี่ย
เพราะคิดว่าเป็นการจมน้ำนะครับ
ปรากฏว่าอยู่เลือดเนี่ยไหลพุ่งทะลุออกมาจากร่างกายของนายคำอ้ายนะครับ
จนเปื้อนผ้าขาวหมดเลยนะฮะ

พบว่าที่ศพมีบาดแผลที่หน้าอกอยู่สองแผล
แล้วก็คอด้วยนะฮะนี่ครับคออีกสองแผลนะฮะ
อ่ารวมแล้วสามสี่แผลเนี่ยครับ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

ญาติญาติก็เตรียมสถานที่เพื่อรอจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
นี่ภรรยานะฮะภรรยาของผู้ตายบอกว่าเมื่อต้นปีนะครับ
ตั้งแต่ปีหกสี่นะฮะมกราคม
นายคำอ้ายสามีถูกรถชน
ทีนี้ร่างกายก็เลยไม่สมบูรณ์นะฮะ
ต้องเจาะคอด้วยนะเพื่อดูดเสมหะแล้วก็เป็นท่อหายใจแทนจมูก
ทำให้หลังจากนั้นสามีไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะ
ทำงานอะไรก็ทำไม่ได้ตามปกตินะครับ
เธอเองก็ต้องคอยทำงานแทนสามีในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
แล้วก็ประมาณมีนาคมหกสี่เนี่ยหลังจากเกิดเหตุนะครับ
สามีเคยคิดสั้นมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยการผูกคอตาย
แต่ตอนนั้นช่วยกันได้สำเร็จนะฮะมาช่วยกันไว้ทัน
ก่อนหน้านี้สามวัน ภรรยาบอกว่าได้พาลูกสองคนไปนอนบ้านพ่อ
เพราะว่าเธอเองก็ทะเลาะกับนายคำอ้ายสามี
จนกระทั่งมาทราบข่าวเมื่อคืนนี้นี่แหละ
ว่าเขาเดินลงไปในบ่อน้ำนะของหมู่บ้านแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
เชื่อว่าสามีคงตั้งใจฆ่าตัวตายเพราะไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วในกระเป๋ากางเกงสามีเนี่ยตอนที่เอาศพขึ้นมาเจอเชือกอยู่เส้นหนึ่ง
คาดว่าน่าจะเตรียมมารัดคอตัวเองแต่สุดท้ายคงเปลี่ยนใจเดินลงบ่อน้ำไปเลย
เครียดแกเป็นคนขี้โมโหอย่างเงี้ยเจ้าความคิดของปีนะ

ของแกคนเดียว น่าจะบ่มีหยัง เพราะว่าแกคือแกว่ายน้ำเป็น อันนี้รอบที่สาม
เลยอันนี้เนาะ อืม คือจะ ตายด้วยรถโจรละรอบหนึ่ง รอบที่สองแล้วกลับมารอบที่สาม มีดในบ้านหายไปก็คือว่า เนาะ แม่
บ่หันมีดในบ้านหายอย่างสักอย่างอะ บ่หันมีดในบ้านหายนะ
หลานชายของนายคำอ้ายนะครับหลานชายของผู้ตายได้พาคุณวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ่อน้ำนะฮะที่อยู่หลังบ้านนะครับ
เป็นจุดเกิดเหตุห่างจากบ้านประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
นี่ฮะแล้วก็เล่าว่าเมื่อวานนี้ตอนหนึ่งทุ่ม
ตั้งใจจะมางมหอยที่บ่อน้ำตรงนี้
มาเจอรองเท้าแตะสีขาวของผู้ตายนะครับ
ที่วางทิ้งไว้ที่ริมขอบบ่อซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่นะฮะ
ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เจอเสื้อที่ถอดทิ้งไว้ที่สารา
แต่ไม่เจอตัวนายคำอ้าย ซึ่งเห็นรองเท้าเห็นเสื้อผ้าเนี่ย
เชื่อว่าใช่ของนายคำอ้ายแน่นี่ฮะหลังจากนั้นก็เริ่มตามหากัน
สุดท้ายก็เจ้าหน้าที่เขามางมเนี่ยไปเจอในบ่อน้ำจริงนะครับ
น้องสาวของผู้ตายนะครับ บอกว่าไม่เห็นพี่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวาน
ไม่มีรางบอกเหตุอะไรทั้งสิ้นจนหลานชายมาบอกว่าเจอรองเท้าเจอเสื้อเนี่ยฮะ
แล้วเขาก็มางมกันแล้วก็เจอศพนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ลงพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
มากับชุดประดาน้ำด้วยนะฮะเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะมันต้องเอาให้สิ้นสงสัยไง ว่าเอ๊ะร่องรอยที่แบบมันเหมือนเหมือนแผลถูกแทงอะ
ที่หน้าอกกับลำคอมันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดเดินไปแล้วก็จมน้ำตายฆ่าตัวตายด้วยการเดินลงน้ำไปเนี่ย
มันจะมีแผลได้ยังไงในกระเป๋ากางเกงก็มีเชือกอยู่เส้นเดียว
นี่สุดท้าย พองมลงไปเนี่ยนะฮะเจอนี่ครับทุกผู้ชมครับ
มีดปลายแหลม ยาวสามสิบเซนติเมตร
ไปตกอยู่ที่พื้นดินใต้น้ำนี่มีดเล่มนี้นะครับ
ก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะทำไมมีดเนี่ยถึงไปปักอยู่กับพื้นดินใต้น้ำได้
มันปักด้วยนะฮะ ถ้ามีดตกของมีดใครมาตกถูกโยนทิ้งลงน้ำหรือว่าล่วงตกน้ำ
มันต้องค่อย ลอยลงน้ำแล้วก็ วางลงไปแนวนอนกับพื้นดินใต้น้ำ ค่ะ
แต่นี่มันปักเลย นะฮะ ก็เลยสันนิษฐานว่าเขาพกมีดไปด้วย
ตอนที่เดินลงไปแล้วก็ แทงตัวเองหรือเปล่า แล้วก็เอามีดเนี่ยปักไว้กับ ดินใต้น้ำ ค่ะ

จดหมายลาตายที่เขียนไว้ในสมุด สามสิบหน้านะฮะของนายคำอ้ายนะครับ
เนื้อหาก็คือการสั่งเสียสั่งลา ฝากขอโทษหลายๆคน นี่ลายมือเขาเขาจะเขียนตัวใหญ่หน่อย
ก็เลยสามสิบหน้าเลยนะ แต่เขียนตัวใหญ่นะครับ
เขียนลาฝากขอโทษเมียลูกชายสองคนเขียนถึงผู้ใหญ่บ้าน เพราะเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกให้ผู้ใหญ่ช่วยจัดงานศพให้ด้วยเขียนถึงพระครูบาอรุยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณ ที่เคารพศรัทธา
แล้วหนึ่งในนั้นก็ยังมีข้อความที่เขียนขอให้ทุกคนไม่ต้องไปว่าเมียของเขา
ซึ่งได้ดูแลเขาอย่างดีแล้วตัวเขาเองนั่นแหละนะที่เป็นปัญหาก็เลยขอฝากลูกเมียนะบอกว่าเขาคิดดีแล้ว
เขาอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์เขาเลยขอลาตายดีกว่า
มีอีกแผ่นหนึ่งเขียนระบุนะครับบอกว่าเหมือนตายทั้งเป็นทรมานมาสองปี
หลังจากประสบอุบัติเหตุแล้วต้องเจาะคอหายใจไม่ได้ แล้วก็ฝากให้จัดงานศพฝากลูกกับเมียเอาไว้ กับแคนนะฮะ
เย็นที่ผ่านมาครับพระครูบาอรุยชาติเจ้าวาดวัดแสงแก้วโพธิญาณ
ที่ผู้ตายเคารพนับถือศรัทธาแล้วก็เขียนถึงเอาไว้ด้วยในจดหมายเนี่ยนะครับ
มาทำพิธี สวดพระอภิธรรม แล้วก็กรวดน้ำ แบบล้านนาให้ที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยความจริงเขาเป็นคนดีมาก
ชอบช่วยเหลืองานที่วัดช่วยเหลือชาวบ้าน
พอรู้ข่าวก็เสียใจก็เลยมาทำพิธีให้
ปกติเขาเป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจ

แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะแรงกดดันอย่างที่ครูบาบอกนั่นแหละ
เพราะว่าแกเป็นคนทำงานพอไม่ได้ทำงาน
แล้วก็คิดว่าเป็นภาระของคนอื่น
แกก็ไม่อยากเป็นภาระคนอื่น
ดูจากจดหมายมีขอโทษพระครูบาขอโทษหลวงพี่นัท
ขอโทษพ่อหลวงขอโทษ เมียขอโทษลูก

ก็คือแกก็ไม่อยากให้ใครมาทุกข์
ครูบาก็ ขอแสดงความเสียใจเนาะ
มันเป็นเหตุสุดวิสัยโยมเอ๋ย
เป็นสิ่งที่เปิ้ลตัดสินใจแล้ว
คนตายก็คือว่าหมดกรรม

แต่ว่าโยมเนี่ยต้องเข้มแข็งนะโยมนะ
เพราะโยมมีลูกอีกตั้งสองคนที่ต้องดูแล
แต่ว่า วันหนึ่งเดี๋ยว
ครูบากับหลวงพี่นัทก็จะหาวิธี
ที่จะช่วยแบ่งเบา

ผู้ใหญ่เสกสรรศรีทานะครับ
บอกว่าตัวของผู้ใหญ่กับตัวนายคำอ้าย

เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กนะฮะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกันเมื่อห้าปีก่อนนะครับ
จนกระทั่งนายคำอ้ายเนี่ยประสบอุบัติเหตุ

ทีนี้เขาก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ ค่ะ

แล้วคราวนี้ก็มาก่อเหตุอีกนะครับ